คนนี้ค่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย
กับพระเอกร้านพระเอกลิเกแล้วก็

อาร์ตรณชัยนั่นเองนะคะเปิดอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
อีกไม่กี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวพี่สาวว่าพี่สาวจะบวชชี

กับพี่กิ๊กมะยุรินนะคะที่ก่อนหน้านี้เคยบวชไปแล้วก็พี่หนิง

แม้ว่าขัดกับลุคขัดกับภาพเซ็กซี่ของเธอเหลือเกิน
บอกว่าเป็นความตั้งใจสูงสุดในชีวิตค่ะ
แล้วก็เห็นว่าแฟนนุ่มคุณอาร์ตรณชัยเนี่ย
ตั้งใจจะบวชตามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คุยกันแล้วค่ะก็หาเลิกหายามอยู่ค่ะ

ต้องเคลียร์งานด้วยทั้งงานในวงการแล้วก็งานนอกด้วยธุรกิจด้วย

เพราะว่าศีลห้าทำแล้วศีลแปดได้แล้วเหลือแค่บวชชี
เราก็ดูพี่รุ่นพี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่หนิงปณิตา
หรือแม้แต่พี่กิ๊กมายุลินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บวชแล้วก็กลับมาแล้วก็ยังโอเคอะไรอย่างนี้
คิดว่าภายในอีกไม่เกินเดือนสองเดือนข้างหน้านี้

เซเดย์ก็เป็นเด็กดีเรียนเก่งนะคะ
ส่วนคุณอาร์ตรณชัยก็หวานใจคนใหม่
ตอนนี้ต้นรักก็กำลังเติบโตเลยทีเดียวนะครับ
หวังว่าจะมีเรื่องราวดีเข้ามาในชีวิตพี่สาอีกตลอดไปนะคะ
เหมือนจะเข้ากับทางบ้านของฝ่ายชายได้ดีด้วยเนาะ
ไปช่วยเขาขายทองแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ